ที่ได้ตรวจสอบกับฝ่าย ต่างๆฝ่ายวิชาการนะครับฝ่ายหลายฝ่ายแล้วดูแล้วมันคือเต่าอลิเกเตอร์ซึ่งเป็นเต่าต่างประเทศ ที่พบได้ที่แถบอเมริกาเหนือ

นะครับก็อยู่ที่สามสิบสี่กิโลครับความ
ยาวของ หัวถึงท้ายคือ หนึ่งร้อยสี่

จากจุดของของกลาง

ครับต้องอนุรักษ์จัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์อนุรักษ์ครับ